คุณผู้ชมครับเรามาติดตามเรื่องของนายจ้าง
นายจ้างรายนี้เจ็บใจเพิ่งจะเปิดรับสมัครลูกจ้าง
ให้มาเป็นช่างไฟฟ้ารับสมัครผ่านกลุ่มช่างในโลกออนไลน์นะ
และลูกจ้างลายนี้มาสมัครทำงานได้แค่วันเดียวก็ออกไลน์

ระบุว่าใครพบบุคคลในภาพกรุณาแจ้ง
ในกลุ่มช่างไฟฟ้าและชายคนในรูปก็ทักมา

ในรูปก็ทักมาในโลกออนไลน์พร้อมที่จะมาสมัครงาน
โดยบอกว่าผมสามารถทำงานได้ทันที
ทีนี้แหละครับนายจ้างเห็นว่าทำงานได้ทันที
น่าจะมีฝีมืออยู่ก็เลยรับเข้ามาทำงาน
และชายคนดังกล่าวก็เดินทางมาหา
ในวันอังคารที่ แปด มกราคมเวลา หกโมงเย็น
นายจ้างก็ใจดีนะจัดห้องจัดหับ
ห้องพักของคนงานที่เตรียมไว้เพื่อให้พักผ่อนก่อน
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเริ่มงานกันเก้ามกราคม
วันที่เก้ามกราคมนะครับชายที่มาสมัครงานเนี่ย
ก็มาทำงานแล้วก็กลับเข้าห้องพักตามกับปกติ
เท่ากับทำงานไปได้หนึ่งวันแล้วนะคุณ
แต่พอเช้าวันต่อมาคือวันที่สิบมกราคม

ชายรายนี้อ้างกับนายจ้างบอกว่า
นายนายขอยืมรถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อตรงนี้นิดเดียว
เดี๋ยวผมมานะครับแต่หายไปนานสองชั่วโมงคุณ
โมงเช้าแล้วคนงานรายนี้ก็ยังไม่กลับมา
นายจ้างเอกใจแล้วครับเลยโทรศัพท์ไปหา
โทรไปโทรศัพท์ก็ปิดเครื่องติดต่อไม่ได้
พอทักเฟซบุ๊กไปหาก็ถูกบล็อกซะแล้ว

ขึ้นไปที่ห้องพักคนงานไปเจอเสื้อผ้ารองเท้า
สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
จากนั้นจึงไปแจ้งความกับตำรวจสพคูคศปฐุมธานี
รู้ว่าเอกสารต่างเป็นของปลอม
และไม่ใช่ของคนงานรายนี้เลยนะคุณ
เอกสารสมัครงานต่างปลอมหมดเลย

นายจ้างลองแอดไลน์ไปจากเบอร์โทรศัพท์
สรุปได้ว่าติดต่อคนงานรายนี้ได้
นายจ้างจึงบอกว่าเอารถมาคืนเถอะ

ถ้าเอามาคืนเดี๋ยวถอนแจ้งความให้

แต่คนงานตอบไลน์กลับมาด้วยข้อความว่าอะไรรู้ไหมคุณ

รถจักรยานยนต์ผมได้ขายไปแล้วครับ
ในราคา แปดพันห้าร้อย บาท
ให้คิดซิว่าเป็นค่าแรงที่ทำงานไปให้วันหนึ่งนะครับ

นายจ้างโหจะใช้คำว่าอะไรดี
โอ้เจ็บใจเลยนะฮะเจ็บใจมากนะครับ
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คเพื่อให้โลกออนไลน์ช่วยกันแจ้งเบาะแส
ในการจับกลุ่มตัวลูกจ้างสุดแสบรายนี้

นายจ้างบอกเจ็บใจ พูดไม่ได้ เจ็บใจ